เราก็จะเคยชินกับการที่เห็นนักฟุตบอลค่ะเดินจูงมือเด็กลงสู่สนาม
แต่ครั้งนี้เป็นการฉีกแหวกแนวกฎเกณฑ์ค่ะ
หนุ่มๆอย่าตาวาวค่ะไอเดียนี้นะคะเกิดขึ้นที่ฟุตบอลจูปิแลลีกนะคะหรือว่าลีกรองของเนเธอร์แลนด์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งนักเตะของทั้งสองทีมที่แข่งขันในวันนั้น ยี่สิบสอง คน จูงมือ นางแบบที่ใส่ชุดชั้นในเดินลงสู่สนามค่ะ
เพื่อต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์รวมถึงเรียกแฟนบอลนะคะให้เข้าสู่สนาม